ถ้าเราจะบอกว่าเป็นแอร์จำเป็นต้องสวยไหมคะพี่
ไม่ใช่ มันอยู่ที่บุคลิกของเรา
และบุคลิกของเรามันสร้างได้
การเป็นแอร์มันเป็นอาชีพที่สวยงาม
แล้วมันเป็นอาชีพที่เรารู้สึกว่า เออ เราได้ให้คน
ดังนั้นเนี่ยการให้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการเป็นแอร์
ขอบอกกับน้องๆที่มีความฝันเหมือนพี่ตอนเด็กๆแล้วกันนะคะ
ว่าถ้าพี่เดียทำได้ หนูก็ทำได้นะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเดียนะคะนลินาศรีสำอางค่ะ
ปัจจุบันพี่เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของการบินไทย
ในชั้น First Class
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะบินไป ที จี หกเจ็ดหก ค่ะ ไปนาริตะด้วยกัน
จากเราที่เราเตรียมงานบนเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เราก็ต้องมีการเช็ค safety ต่างๆนะคะ
หน้าที่ของลูกเรือเอาจริงมีอยู่สามอย่าง
ดังนั้นเวลาคุณจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ย

คุณสมบัติของการที่จะมาสมัครเป็นพนักงานต้อนรับใช่ไหมคะ
ผู้ชายส่วนสูงจะต้องเกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ผู้หญิงสูงเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ
สามารถว่ายน้ำได้ในระยะทางที่บริษัทกำหนด

คือสายตาสั้นได้แหละ แล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์เอาค่ะ
ถ้าเราจะบอกว่าเป็นแอร์จำเป็นต้องสวยไหมคะพี่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ มันอยู่ที่บุคลิกของเรา
และบุคลิกของเรามันสร้างได้
การแต่งหน้าทำผมของเรามันก็สร้างได้เหมือนกัน
ไม่จำเป็นว่าหนูต้องเป็นคนสวยเลยลูกหนูถึงจะมาเป็นแอร์ได้

หรือแต่งหน้าทำผมออกมาให้มันดูสวยดูเนี้ยบได้

ถ้าสมมุติว่าพี่แอบเห็นว่ามีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วมันดูแปลก

มันปลอดภัยไหมสำหรับเครื่องเรา
โอเคคนนี้ผ่านขึ้นมาได้โอเคดูไม่อะไรมาก
ปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นไปอ้าว ดันลุกขึ้นมาจะแทงแอร์
ทำยังไงเราก็ต้องเป็นยามเป็นตำรวจเข้าไปช่วยอีก
ถ้าเกิดไปทำร้ายใครเข้าคนนึงลงไปชักกระแดกกระแดกกระแดก
เราก็ต้องเป็นพยาบาลอีก เป็นในหลายๆอย่างอะค่ะ
ยิ่งในเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราต้องเป็นในสิ่งที่เราต้องเป็นให้ได้อย่างดีที่สุดอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะรับการ train เป็นอย่างดี
เพื่อที่จะดูแลเด็กผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มีทุพพลภาพทางร่างกายตรงนี้ด้วย
วันนี้นะคะขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ งานของเรามัน

พี่เชื่อว่าความเป็นมืออาชีพมันเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานแบบนี้
แล้วก็ปัจจัยที่จะทำให้เป็นมืออาชีพได้ก็คือว่า
คุณจะต้องมีประสบการณ์ ประสบการณ์เป็นปัจจัยของการเป็นมืออาชีพ

แล้วเดี๋ยวไป ไหนต่อคะพี่ สบาย อืม นี่ก็เย็นแล้วเนาะ

ยังสวยอยู่ปะ สวยอยู่

แอร์เขาห่วงสวยกันทุกคนเลยปะครับ
ใครๆก็ห่วงสวยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวโรงแรมนี้คือเป็นสวัสดิการบริษัทหรือว่าอะไร

ก่อนที่เราจะมาพักเนี่ยจะมีคนมาดูให้เราเลยนะว่ามันปลอดภัยไหม
Can water.
ดังนั้นมั่นใจได้ว่าโรงแรมนี้ปลอดภัย

สบายนะสำหรับพี่เพราะว่า

พี่แต่คนที่เป็นแอร์ เขาก็อยากท่องเที่ยวไปทั่วโลกไม่ใช่เหรอ อืม
ใช่ก็จริงมันก็มันก็มีส่วน

พี่ไม่ได้รักการท่องเที่ยวขนาดนั้น
แต่พี่แค่รู้สึกว่าการเป็นแอร์

สมัยเด็กๆเราจะเห็นว่าเขาเป็นอาชีพที่สวยงาม
เรารู้สึกว่าเขาจะต้องเดินทาง

เราโอเคเราเข้าใจว่านี่คือ

เราก็ทำตามหน้าที่ของเราไป แต่ว่า
การเดินทางอาจจะยังไม่ใช่

ของอาชีพนี้ได้ ครั้งแรกเลยค่ะ

สิบจาน Standing.
นักงานต้อนรับเนี่ยที่อยู่ first

หมายถึงว่าคัดมาแล้วมีประสบการณ์สูง

เวลาเรามาบินเนี่ยเราจะได้รับการประเมิน

แล้วก็ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยมีการเปิดรับ

มาเทียบดูว่าใครได้คะแนนสูงสุด
ดังนั้นคนที่ทำงานแล้วได้

ก็คือการเป็น พนักงานต้อนรับ
ซีเนียร์ที่สุด มีประสบการณ์มากที่สุด
ถามนิดนึงค่ะพี่

ต้องเป็นเด็กเส้น

แล้วพี่คิดว่าพี่สอบเข้ามาด้วยได้

คือถามว่าถ้าเรามีความสามารถอะ
จะมาทำงานยิ่งงานบริการอะ
มันต้อง มีจิตใจที่โปร่ง มันต้องโล่งต้องโปร่ง
บางทีเราทะเลาะกับคนที่บ้านมา
ตีกับแฟนมาลูกไม่ได้ดังใจหมาไม่สบาย
ถ้าเรามาเสิร์ฟอะ ถ้าเรามาทำงานแล้วเราไม่มีความสุข
คนรอบข้างเราก็ไม่มีความสุข
นาริตะเนี่ยคนก็ชอบมาเที่ยวมาไหว้พระ

แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะชอบมาไหว้พระเพราะว่าขอให้เดินทางปลอดภัย

ใช่ ตัวมันเจ็บไหม เฮ้ยไม่น่าจะให้ใส่คุณ
มีบ้าง เช่นแบบเดินออกไปแล้ว
เดินออกนอกเครื่องไปแล้ววิ่งกับเอานำบัตรมาให้อะไร
หรือว่าจะแบบก็จะมี มี ชวน คุย มันเป็น ถนนที่แคบ สำหรับรถเลนเดียว

ที่จะมาเป็นแฟนพนักงานต้อนรับเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงพี่ต้องอืมเข้าใจไหม
ใช่ต้องเป็นคนต้องคนเป็นคนที่เข้าใจในตัวของแฟนว่าเขาจะต้องเดินทางตลอด
แล้วเขาก็จะต้องเจอคนเยอะ
เป็นงานที่เจอคนเยอะ ก็ต้องก็ต้องเห็นใจตรงนี้ว่ามันเป็นอาชีพของเขาเนาะอะไร
วันหยุดเราจะไม่ตรงกับคนที่บ้านเรา
ดังนั้นเราจะ เราก็ต้องทำใจกับมันนี้ทำไม่ได้ พี่
อายุมากมีผลต่อการทำงานไหมพี่
ประสบการณ์มันเป็น ปัจจัยหนึ่งในการเป็นมืออาชีพของอาชีพนี้
ดังนั้นเนี่ย อายุเยอะก็ยิ่งหมายถึงว่าเราก็ยิ่งมีประสบการณ์มากขึ้น
แล้วก็ลูกเรือเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอายุเยอะไม่ใช่ปัญหานะ
ในเมื่อคุณยังสามารถปฏิบัติงานได้อย่างดี

รับฟังเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี
นี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติของการเป็นแอร์
เอาปัญหาของเขาเหมือนเป็นปัญหาของเรา
บางครั้งผู้โดยสารอาจเจออะไรหลาย ๆ อย่างมา เราก็ต้องรับฟัง
แล้วบางครั้งถ้ามีปัญหาของบริษัทเราก็รับฟังและนำไปแก้ไข
ธุรกิจการบินอะ มัน เราจะต้องดึงลูกค้าไว้ให้ได้
ขอบอกกับน้องๆที่มีความฝันเหมือนพี่ตอนเด็กๆแล้วกันนะคะ
ว่าถ้าพี่เดียทำได้ หนูก็ทำได้นะ ไม่ยากนะคะ
เด็กๆพี่เป็นคนชอบเรียนภาษาค่ะ แล้วก็พี่เป็นคน ชอบเอาใจคนอื่น
เริ่มจากที่ไหนเริ่มจากที่บ้านก่อน พี่เป็นคนรักพ่อรักแม่เนาะ
รักครอบครัว รักคนรอบข้างเอาใจคนรอบข้างรู้จักให้เขา
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกแปลกที่เราจะต้องไปให้คนอื่น
เพราะว่าคนอื่นๆเหล่านั้นเขาคือลูกค้าของเรา
เขาคือคนที่ให้เงินของเรา ให้เงินเรามา ให้เงินเดือนเรามา
ดังนั้นเนี่ยการให้เป็นสิ่งที่สำคัญกับการเป็นแอร์
ความประทับใจในการทำงานของพี่เหรอ มีหลายๆ flight เลยค่ะ

อย่างใครที่ไม่เข้าใจอะไรเราก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจ

ขอบคุณมาก ฉันเป็นชาวนา
เขาพูดแค่นี้ แล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาเราก็เดินจากไป
มันให้ความรู้สึกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นไฟแรกของเขา
หรืออาจจะเป็นไฟลท์ที่เขาเก็บเงินมาทั้งชีวิต
ค่ะ แล้วทำไมเราไม่สร้างความประทับใจให้เขา นี่คือความประทับใจอันหนึ่ง